ยังคงซอกแทรกอยู่กันตามท้องถนนแหละ

ด้วยการซอกแทรกตามท้องถนน ไป ดูคลิปรถ ค่ะ
อีกแล้วคลิปมาเป็นเซตอีกแล้วเป็นซีรีส์คลิป นะครับเป็นซีรีส์คลิปนะครับคลิปรถชนแบบนี้จะเกิดอะไร
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันต่อเลยนะครับ นี่นะชนแล้วหนีนะครับ
นี่นะพี่ชนแล้วหนีนะครับมาตั้งแต่แยกเกษตรนะครับไล่ชนเข้าไปทั่วสามสี่
เขาเรียกว่าคลิปรถชนหรือคลิปประ
นั่นน่ะสิชนแล้วหนีชนหลายคันเลยครับชนใหญ่เลย
คลิปนี้ถูกแชร์ผ่านผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพีรพลอาจทองนะครับ
ได้โพสต์คลิปสามคลิปอ้างว่าเป็นเหตุการณ์
รถเก๋งสีขาวชนแล้วหนีพี่
ที่แยกเสนานิคมมาแยกวังหิน
โดยได้ชนรถยนต์ประมาณ สามถึงสี่ คัน

สุดท้ายรถเก๋งก็หยุดจอดแล้วเพราะว่ามีผู้หญิงเป็นคนขับ

นี่ไหลไหลมาเรื่อยเบี่ยงเปิดไฟนิดนึง
เขาพยายามซอกแทรกถนนนะคะ

ใช่ ส่วนผู้ที่บันทึกภาพไว้ได้นี่ก็โหไล่ตามเรากับ
เป็นคอปเป็นตำรวจกันเลยทีเดียว

ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ต

ต่อว่าพฤติกรรมของคนขับรถที่ชนแล้วหนีจำนวนมากครับ
ด้านสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็ติดต่อไปยังนายพีรพลอาจทอง
ผู้โพสต์แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอดังกล่าวค่ะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าตนเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เท่านั้น
เหตุเกิดเมื่อวานนี้นะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเที่ยงครึ่งนี่แหละ
ก็ขี่รถอยู่บริเวณถนนผนโยธิน สามสิบ
ขณะติดไฟแดงที่แยกเสนานิคม
ก็ได้ยินเสียงตะโกนต่อๆกันมา

ตนก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น
ก็ขี่รถตามคันที่ขับชนแล้วหนีเข้าไปในซอยเสนานิคม
ก่อนถึงแยกวังหินก็มีการชนกับรถยนต์ สองถึงสาม คันนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยรถเก่งคันนี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางลาดประเขา
ตนเองก็เลยบอกให้กระบะคันที่อยู่ด้านหน้าช่วยขวางรถไว้หน่อย
หลังจากนั้นก็มีวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ประกันรถยนต์
เข้ามาช่วยกันจับสาวผู้ขับเก๋งคันนี้เก๋งสีขาวเนี่ยไว้ได้ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ถูกรถเก๋งชนคันแรกก็มาด้วย
บอกกับตัว เองว่าจะไปแจ้งความที่สน.ครับ พหลโยธินนั่นเองค่ะ อืม
ซึ่งทางด้านร้อยตำรวจเอกบรรยงแดงเรืองร้อยเวร
เจ้าของคดีสนพหนโยธินนะครับก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า
เมื่อวานนี้ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง
มีผู้เสียหายมาแจ้งความประมาณ สองถึงสาม รายแหละ
ว่ามีอุบัติเหตุชนท้ายกันบริเวณถนนผนโยธินที่สามสิบสี่
หลังจากนั้นได้มีประกันรถเข้ามาเคลียร์ได้เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าเป็นเหตุชนแล้วหนีหลายครั้งต่ออย่างใดนะฮะ

ซึ่งเธอบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะคะ
คือเราหาแหล่งมาได้นะว่าเธอเป็นใครเดี๋ยวเขาบอกว่า

เราก็อยากจะสัมภาษณ์นะความเป็นจริงว่า
ทำไมถึงชนหลายครั้งแบบนี้
มีแรงจูงใจมีอะไรหรือเปล่าเป็นปัญหาหรือเปล่า นะครับก็
อันนี้ก็ตรวจสอบเบื้องต้นมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ